แล้วในมือเนี่ยกำยาพ่นเหมือนคนเป็นหอบหืดเขาจะมียาพ่นอะ

คล่อมรถจักรยานยนต์แล้วฟุบอยู่คือเสียชีวิตคารถจักรยานยนต์แบบนั้นเลยนะ
แล้วอีกนิดเดียวจะถึงร้านขายยา
คนโพสต์ก็เลยบอกว่าโอ้โหคนเราทำไมเสียชีวิตกันง่ายแบบนี้
ถึงร้านขายยาอยู่แล้วแล้วมาเสียชีวิตแบบเนี้ย
ในมือยังกำยาพ่นสำหรับโรคหอบหืดอยู่เลย
เสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะ
เนี่ยค่ะเสียชีวิตในลักษณะนี้เลยนะ

คือเท้ายังยันจักรยานยนต์อยู่เลยไม่ให้ล้มอะ
ใช่อันนี้อยู่ที่ร้านข้างร้านข้าวแกงเพชรเจริญยิ่งจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ครับ
แล้วอีกนิดเดียวถึงร้านขายยาแล้วอะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
จริงแล้วผู้เสียชีวิตไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์
เพื่อไปร้านขายยาแล้วเสียชีวิตก่อนถึงร้านขายยานิดเดียวตามที่โพสต์นะ

ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ข้างร้านขายข้าวแกงเพชรเจริญยิ่งอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี

นางสุพรนิสพันธ์เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ย
ชื่อว่านายสมบูรณ์เจริญศุกร์อายุสามสิบสองปี
จริงแล้วไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปร้านขายยาตามที่โพสต์กันค่ะ
แต่ว่าประมาณตีสี่ของวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนก็คือตีสี่ของเมื่อวานเนี่ยนะคะ
เห็นนายสมบูรณ์ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างร้านเขา
ตอนนั้นเนี่ยก็ดูมีสติดี
แล้วก็เห็นว่าฟุบไปกับรถจักรยานยนต์

แล้วก็ฟุบเหมือนกับอะงีบนอนรออะไรแบบนี้ค่ะ

ใช่แต่ไม่ได้สตาร์ทรถเอาไว้แล้วเท้าก็ยังยันพื้นอยู่แบบนี้
เจ้าของร้านขายข้าวแกงที่อยู่ข้างเขาเลยบอกว่าก็ไม่ผิดปกติอะไรนี่

มือก็จับแฮนด์อยู่แล้วฟุบลงไปคงงีบ
มันก็เป็นไปได้ถ้าคนมารอใช่ไหม

แล้วจุดนี้ค่ะจริงแล้วเป็นจุดที่นายสมบูรณ์มาจอดรถเป็นประจำ
เป็นจุดที่คนไปรอขึ้นรถโดยสารประจำทางค่ะ
บางทีก็ไปรอรับของจากรถประจำทาง
ก็เลยไม่เอกใจก็นึกว่าไปจอดรอใครจอดรอคนหรือจอดรอของ
แต่จนเจ็ดโมงเช้าตำรวจมาซื้อข้าวยังอยู่ท่าเดิม

ใช่ นายสมบูรณ์คนนี้ยังอยู่ท่าเดิมมันเอ๊ะมันผิดสังเกตแล้วมันไม่ใช่แล้ว
เอามือไปอังจมูกดูไม่หายใจแล้วอะค่ะ
นางสุพรก็เลยบอกว่าคือถ้าเขาเป็นลมเขาร้องขอความช่วยเหลือตัวเอง
ก็พร้อมที่จะไปช่วยเพราะอยู่ใกล้ร้านเขา
แต่คือมันดูแล้วเหมือนคนฟุบหลับไปจริงจริงอะ
ป้าก็นึกว่าเขามารอรับคนหรืออะไรแล้วเขาก็นั่งปุ๊บไปกับรถ
แล้วป้าก็นึกว่าเขารับหรืออะไรก็ปล่อยให้เขารับ
ตำรวจจะมาซื้อแกงแล้วก็เดินไปดู
แล้วเขาก็เอาจมูกมืออังจมูกว่าเสียชีวิตแล้ว
ไม่มีใครเห็นตอนไม่มีไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลย นิ่ง
ถ้าว่าเขาเป็นดิ้นหรืออะไรเราก็จะได้ช่วยเหลือเขาได้นะ
เขาไม่ร้องไม่อะไรเลยอะ เขานอนปุ๊บไปกับรถแบบ แบบหลับ
แบบนอนหลับแบบเหนื่อยมาก็หลับอะ
แต่ผู้ตายนี่ยังถือยาพ่นจมูกอยู่ในมืออยู่ใ ช่ยังกำยาอยู่เลยอะค่ะ
อาจจะพ่นไม่ทันหรือว่ายาหมดหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับ
เอาเป็นว่าหลังจากตรวจสอบในจุดเกิดเหตุทั้งหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่พบเครื่องพ่นยาตกอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ
สภาพศพก็คือแน่นอนแล้วครับไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะฮะ
แล้วก็มีพยานเห็นอยู่แล้วว่าเขามาจอดฟุบอยู่แบบนี้นะครับ
แต่ก็ได้ส่งศพให้กับแพทย์โรงพยาบาลเขาย้อยชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
วันนี้ไปคุยกับคุณตาคุณยายของผู้ตายนะฮะ
วัดผู้ม่วงนี่เป็นสถานที่ที่ทางญาติเตรียมเอาไว้ตั้งศพบำเพ็ญกุศล
ซึ่งตอนนี้คุณตาคุณยายบอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตของหลานชาย
คุณตาชื่อคุณตาเลื่อนนะครับบอกว่ารักแล้วก็ห่วงหลานคนนี้มาก
เลี้ยงดูหลานชายคนนี้มาตั้งแต่เล็กหลานชายเนี่ยเป็นโรคหอบหืดมาตั้งแต่เล็กแล้ว ค่ะ
พ่อกับแม่แยกทางกันไปนะ ส่วน แม่ของหลานเนี่ย ก็เสียชีวิตไปนานแล้วเหมือนกัน
ปัจจุบันก็มีแค่หลานชายที่จะคอยดูแลตากับยายนะคอยหาข้าวหาปลาให้กิน
เย็นยี่สิบสี่มิถุนายนหลานชายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปบอกว่าจะไปหาเพื่อน
แล้วก็ไปทั้งคืนเลยไม่ได้กลับบ้าน จนมาเนี่ยแหละครับ
เช้ายี่สิบห้ามิถุนายนก็คือเช้าเมื่อวานนี้ ที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง

ไม่ถึงสิบวันหรอก เนี่ยที่ ว่าไงว่า
พูดคำนี้ ตาก็อย่าตายายอะอย่าไปอย่าทิ้งเขานะ อย่าทิ้งเขาไปไหนนะ เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงเอง
ก็บอกว่ายายจะทิ้งไปไหน

ให้สู่ปกติเกิดพบหน้าพบใด

พวกนี้อายุมึงไม่มั่นฝันไม่ยืนแล้ว
ตามนั้นชีวิตของหลานไปเถอะ ก็โมทนาสาธุต่อเข้าไป

หมอปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเอาไว้ได้

หลานชายก็ต้องพกเครื่องพ่นยา

ทุกคนในครอบครัวก็จะคอยเตือน
แล้วก็คอยดูแลให้อยู่ในสายตาตลอด

ก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ

สพเขาย้อยก็เลยสันนิษฐานว่า
น่าจะเป็นเหตุการณ์ในลักษณะที่

กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนะคะ

แล้วอาการหอบหืดอาจจะกำเริบ

แต่ก็เกิดภาวะขาดอากาศหายใจ

ก็เลยส่งศพให้แพทย์ทำการชนะสูตรนะคะ

ไปรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

แน่นอนภาพนี้มันเป็นภาพสะเทือนใจ
แต่คนก็ไปแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียล